กลับมาช่วงนี้คึกคักเป็นสองเท่า
จะเต้นท่าเดียววันนี้ตลอดทั้งวัน
หมูต่อไปคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูกีฬาฮาเฮ

ไปกันเลยที่จังหวัดสตูนครับเป็นการจัดขึ้น
เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับผู้ปกครองครับ
นี่จูงลูกจูงหลานกันมาเลย

อยากเล่นอันนี้
นี่แหละเป็นไงล่ะบรรยากาศน่ารักสดใสล่ะ
นี่คือน้องหนูต่างจดจ้องนะครับ
เตรียมแข่งลากกากหมาก

เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สร้างสีสันนี่ไง
เขาเรียกว่าลากกากหมากนะครับ
ของนักเรียนที่อยู่ในระดับปฐมวัยชั้นอนุบาลหนึ่งและสองนะครับ

ไอ้คนลากนี่ก็ลากไป

คนนั่งนี่ก็สบายเลยเจียว
โอ้ดูสิโอ้โหอ้าว

ส่วนรุ่นใหญ่ก็สนุกไม่แพ้กัน

เป็นระดับคุณครูกับผู้ปกครองนะครับ
พากันวิ่งลากกาบหมากแบบ ลากไปขำไป ค่ะ
ดิฉันอยากจะถามว่าแสบไหม

ใช่วิ่งเยอะ
ก็สนุกสนานกันแบบผู้ใหญ่นะครับคุณผู้ชมครับ
นอกจากนี้ภายในงานยังมีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน

มีทั้งการแข่งขันอะไรเนี่ย
เกมล่องเรือหารัก

เขย่อเดินกระสอบกินวิบาก

นี่วิ่งเสียบท่อเด็กอนุบาล

โอ้กลัวจะเสียบผิดจริงๆเลย
เอาดูวิ่งหกกระล้มหกกระลุกโอ้ย

ก็ทำให้ดูแล้วเนี่ยมีรอยยิ้มกันไปทั่วหน้าทั่วตา
หนูนะครับที่เข้าร่วมกันในครั้งนี้
เด็กนักเรียนได้ออกกำลังกายแล้วยังเป็นการให้ น้องได้แสดงออก

มีความสามัคคีในหมู่คณะและสร้างความอบอุ่นในครอบครัวอีกด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ

ฉันอยากลองเล่นลากกาบหมากมากเลย
ขอเป็นคนนั่งนะคุณลาก

ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องราวของแมลงทอด
แมลงตัวนั้นตัวนี้มีเยอะมากมาย
ให้กำลังใจกันหน่อยกับคนที่เขาขายแมลงทอดซึ่งเขาบอกกันว่าขายมานานแล้วยี่สิบกว่าปีเลยทีเดียว
รสชาติเยี่ยมเป็นที่ถูกอกถูกใจของคนแถวนั้นไปติดตามกันครับ
มาที่ร้านลุงชนแมลงทอด
แมลงทอดที่เปิดขายมายาวนานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีแล้วนะครับ
กุ้งจิ้งกุ้งกระเพราไก่
แมงและแมลงทอดหลากหลายเมนูของร้านลุงชนแมลงทอด
สองสามีภรรยาที่ยึดอาชีพนี้มา ยี่สิบเจ็ด ปี
เปิดร้านเล็กขายหน้าปรายศนีย์กลางเมืองปากน้ำโพ
จังหวัดนครสวรรค์ที่ขึ้นชื่อลือชาว่า
หอมกรอบอร่อยรสชาติเค็มมัน
ยิ่งเหยาะซอสลงไปหน่อยแล้ว ตามด้วยพริกไทยแซ่บหนัวแน่นอน
ตกค่ำลูกค้าหลายต่อหลายคนขับรถมอเตอร์ไซค์
ขนลูกขนภรรยามาจอดซื้อกันไม่ขาดสาย
ขายก็ไม่แพงเพียงถุงละยี่สิบบาท
จะรวมมิตรหรืออย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้แล้วแต่ชอบ
เปิดร้านขายกันตั้งแต่ช่วงเย็นไปจนกว่าของจะหมด
วันขายดีสามทุ่มก็เกลี้ยงล้าน
โสภาศรีชัยปลูกเจ้าของร้านเล่าให้ฟังว่า
ช่วงเริ่มขายแรกมีเพียงตั๊กกะแตนทอด

ครูพักลักจำมาจากญาติที่ราชบุรี
มาขายที่ปากน้ำโพขายไปขายมา

ขยับขยายมาเรื่อยจนมาถึง ยี่สิบเจ็ด ปี
มีเงินพอที่จะส่งลูกชายหัวแก้วหัวแหวน
เรียนจนจบปริญญาและสอบเป็นตำรวจ
แม้ตอนนี้จะขายกันเพียงสองสามีภรรยา
แต่ก็ยังทำกันจนกว่าร่างกายจะไม่ไหว

ยังแข็งแรงก็ทำไปเรื่อยๆค่ะ
แล้วลูกนี่แบบมาดูมาอะไรไหมครับ?

แต่ช่วงนี้จะไม่ได้หยุดงานต้องดูแลประชาชน
เขาเป็นจรจรนะคะ อยู่กรุงเทพ
ช่วยขายของคน

เป็นแมลงไทยแท้สะอาดปลอดภัย
แถมคุณค่าทางอาหารมากมาย

ที่จำเป็นต่อร่างกายมากมายอย่างน่าทึ่ง
สำหรับแมลงที่มีกรดอามิโนจำเป็นชนะเลิศแมงอื่น

ส่วนแมลงอื่นก็มีน้อยลงมาเล็กน้อย
นับได้ว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ
สำหรับผู้ต้องการอาหารแปลก
ส่วนเมนูที่นิยมรับประทานมากที่สุด
ของร้านชนแมลงทอดแห่งเมืองปากน้ำโพคือ

ขาส่วนที่เป็นหนามปีกและไส้ข้างในออก
แล้วกินทั้งตัวรสชาติจะกรอบหวานมันเค็มนิด
เหมือนที่ผมกำลังทานอยู่นี่แหละครับ

เพื่อทำแมลงทอดอย่างนี้อร่อย
ให้พวกเราได้ทานกันต่อไปด้วยครับ

เชื่อว่าช่วงนี้ยิ่งขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

ก็ติดตามกันได้ทางไทยรัฐทีวีเช่นเคย
คุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ของคณะมโนรานน้ำอ้อยเสียงทอง
เขาบอกว่าลีลาของลูกคู่รุ่นจิ๋ว
ไม่แพ้รุ่นใหญ่เลยจริงจะเป็นไงไปชมกันเลย
รุ่นจิ๋วมากจริงโอ้โหจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะ

เป็นยังไงคะคุณลีลาของน้องลูกคู่
ชายหญิงคณะมโนราน้ำอ้อยเสียงทอง
จากอำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ที่มาเล่นให้ลุงป้าน้าอาได้ชมกันแบบสดอย่างนี้เลย
ที่สนามหน้าเมืองนครศรีธรรมราชค่ะ
ซึ่งเมื่อมโนราน้ำอ้อยเสียงทอง
หัวหน้าคณะออกมาร่ายรำนะคะได้มีการเปลี่ยนลูกคู่
ทั้งชุดสามคนจากลูกคู่เดิมเป็นชายวัยกลางคน
มาเป็นเด็กรุ่นจิ๋วชายสองคนหญิง
หนึ่งคน นี่แหละคนแรก โอ้โห
ชื่อว่าเด็กชายพรธิวานนุ้ยเจริญหรือว่าน้องอาม
อายุสิบขวบทำหน้าที่ตีทับค่ะ
ครับนี่เห็นไหมคนริมขวาตีทับ
คนที่สองคือเด็กหญิงสะสิวิพาอินประหลอด

ทำหน้าที่ตีหม่งแล้วก็ตีฉิงคนกลาง นี่
ส่วนอีกคนเด็กชายสุริยาอินปลอดนะคะ
หรือว่าน้องโอมอายุสิบสี่ปีพี่ชายของน้องเพลงนั่นเอง
ทำหน้าที่ตีกลองทัศน์ค่ะ
ซึ่งเด็กทั้งสามคนก็ได้โชว์ลีลาการ

ลีลาสนุกสนานเล้าใจออกรถออกชาติ
สร้างความสนใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว
เดี๋ยวให้ไปชมภาพชัดอีกทีหนึ่ง
ว่าเด็กสมัยนี้นี่เก่งนะคุณไม่ธรรมดานะจ๊ะ

ขวบนะคะน้องเพลงฝึกตั้งแต่เด็กเลย
แล้วมีความสามารถด้วยไงใช่ไหม
ใช่แล้วโดยเฉพาะน้องเพลงเนี่ยสามารถตีโมงและฉิง
ชนิดที่เรียกว่ามืออาชีพเลยแปดขวบเท่านั้น
แล้วก็ยังออกลีลาท่าทางชนิดที่เรียกว่าขึ้นทั้งตัว
บอกว่าเป็นการตีโมงและตีฉิงระดับขั้นเทพค่ะคุณ
เรียกได้ว่าทำให้ผู้ชมนั้นให้ความสนใจ
แล้วก็มายืนชมสามลูกคู่มโนรารุ่นจิ๋ว
มากกว่าการดูร่ายรำมโนราของหัวหน้าคณะซะอีกนะ

น้องแล้วเนี่ยนึกย้อนหลังไปตอนนั้นอายุ
ตอนเราแปดขวบนะดิฉันจำได้ว่า
ถ้าจำไม่ผิดนะคะก็กระโดดหนังยาง
กระโดดหนังยาง ใช่กระโดด อยู่อย่างนี้ ยัง

น้องนี่เขามีความสามารถเก่งมากเลยหารายได้ได้ด้วยแล้ว
อายุเท่านี้เองนะคะสุดยอดปรบมือ

เขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของ
แม่เนรนะเขาฝันไง
ฝันว่าเจอแล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องลงไปงม

งมขึ้นมาแล้วเจอใช่ที่จังหวัดเลย
โอ้โหไปดูตามฝันแล้วก็เจอจริงติดตามกันครับ
นี่ไงโหฮากันเลย
แล้วเจอจริงคุณผู้ชมครับ

เพราะว่าชาวบ้านทั้งชาวไทยและชาวลาวกว่าสองหมื่นคนนะครับ
เขาต่างส่งเสียงฮือฮาเมื่อชายชะคันเก้าคนนะครับ
สวมชุดขาวลงไปในลำน้ำสาร
งมพระพุทธรูปปางทรงเครื่องกษัตริย์
ที่ใช้โซ่ล่ามผูกไว้ใต้น้ำ
ขึ้นมาวางบนไม้แพร่ไม้ไผ่ครับ

สืบเนื่องจากวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมานะครับ
เขาบอกว่าสามเณรอนาวินชัยโสดาอายุ สิบแปด ปี
ซึ่งจำภาษาอยู่ที่วัดศรีทองพัฒนารามบ้าน
ห้วยติ้ว ตำบลลาดข้างอำเภอภูเรือจังหวัดเลย
ฝันเห็นผู้สูงอายุใส่เสื้อผ้าชุดขาวบอกว่า

จัดพิธีไหลเรือไฟที่บริเวณปากน้ำศาล
รอยต่อแม่น้ำเฮืองที่กั้นพรมแดนไทยลาวอยู่

ระหว่างอำเภอด่านซ้ายถึงอำเภอภูเรือกับบ้าน
บ่อแตนแขวงชัยบุรีสปลาว
ที่ในฝันเห็นแสงสว่างขึ้นมาจากตรงจุดที่พบพระพุทธรูป

เมื่อกลับวัดตกกลางคืนฝันเห็นผู้สูงอายุ
สวมใส่เสื้อผ้าชุดขาวมาเข้าฝันว่า
จุดที่เห็นเป็นแสงสว่างตรงนั้น
มีพระพุทธรูปปางกษัตริย์จมน้ำอยู่ให้นำขึ้นมา
จึงหารือกับผู้นำในหมู่บ้านครับ
แล้วก็นำชาวบ้านไปลองงมหาดู

พบกับพระพุทธรูปปางสมาธิกษัตริย์สมัยโบราณเนื้อสำริดสภาพนี่สีสนิมเขียวและตะไคร่น้ำขึ้นเต็มไปหมดแล้วครับ
เป็นเป็นเกรดแยกออกมาจากกันนะครับ
ขนาดหน้าตักกว้างแปดสิบเซนติเมตร

คาดว่ามีอายุกว่าหนึ่งร้อยปี
เป็นพุทธรูปกษัตริย์ลาวในสมัยก่อนครับ
แต่ไม่ทราบยุคนะจมอยู่ใต้น้ำจริง
จึงนำพุทธรูปองค์ดังกล่าว
เก็บเอาไว้ที่เดิมนะน้องใบตองนะ
หลังจากนี้ครับต่อมาก็มีการจัดพิธีอันเชิญ
ขึ้นมาจากน้ำโดยการจุดทูปอธิษฐาน
จากการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จากนั้นครับสามเณรอาณาวินก็ได้ทำพิธี
โดยเข้าทรงเป็นปู่ตาขาวพร้อมเคี้ยวหมาก
กล่าวกับชาวบ้านให้นำพระพุทธรูปขึ้นจากน้ำได้แล้ว
ชายแต่งชุดขาวจำนวนเก้าคนก็ได้ลงไปในลำน้ำสาร
จุดที่พบงมพุทธรูปขึ้นมาบนฝั่งครับ
ซึ่งก็เอาขึ้นมาท่ามกลางชาวบ้าน

แล้วก็ขอพรแล้วก็ถ่ายรูปเป็นจำนวนมาก

ตรงนั้นแหละก่อนที่จะนำขึ้นรถยนต์ของวัด
ทะเบียนบใบไม้ชชิง
เจ็ดหนึ่งหกเจ็ด บอกกัน
กันอะไรใดเราแค่อยากจะบอกทะเบียนรถเฉยนะ รายละเอียดของข่าว
บอกกันอีกทีก็ได้ทะเบียนบใบไม้ฉอชิง
หนึ่งหกเจ็ด เออนะ เลย
เพื่อนำไปประดิษฐานที่สาราการประเรียนวัดศรีทองพัฒนาราม
และมีพิธีเจริญพุทธมนต์พุทธพิเศษพร้อมจัดตั้งชาวบ้าน
เวรยามดูแลป้องกันการถูกลักขโมยอีกด้วย
เพราะเป็นพระพุทธรูปโบราณไง
โจรขโมยได้ยินอาจจะอยากจะมาขโมยเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลให้ดี
แต่เชื่อหรือเปล่าของแบบนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะ
ใครที่ขโมยของศักดิ์สิทธิ์ของโบราณเนี่ยต้องเอามาคืนกันเกือบทุกรายเลย

มาไปต่อกันที่จังหวัดสุรินทร์แล้วกันต้องบอกว่ายุคสมัยนี้ค่ะ
เออะก็ก้มหน้าเดินสวนกันไม่มีใครคุยกันเลย
คุยกันแต่ในลงในไลน์แชทกันอยู่นั่นแหละ
แต่ว่าคุณยายท่านนี้อายุแปดสิบปีแล้ว

คุณยายเขายังอ่านหนังสือด้วยตาเปล่า

จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกัน
คุณคุณยังต้องใส่แว่นตาเลยอายุเท่าไหร่เอง
คุณยายอายุแปดสิบแล้วค่ะ
หนังสือได้แบบไม่ต้องใส่แว่นตาเลยนะคะ
คุณยายบัวลอยบุญมีอายุแปดสิบปี
โชว์การอ่านหนังสือให้ฟังโดยไม่ต้องใส่แว่นตา
ขณะเดินทางมาร่วมงานเปิดห้องสมุดมีชีวิต
เลิมพระเกียรติ หกสิบ พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ที่โรงเรียนบ้านท่าศิลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
ประถมศึกษาสุรินเขตสองตำบลเมืองแก่อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ค่ะ

พาคุณยายสิงห์บุญมีอายุ แปดสิบสอง ปีพี่สาวและเพื่อนๆรุ่นเดียวกันมาในหมู่บ้านมา ร่วมงานด้วยอ๋อฮะ
แม้คุณยายบัวลอยจะอ่านได้ช้าหน่อยนะแต่ยังสามารถอ่านหนังสือได้
โดยบอกว่าเรียนจบแค่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เท่านั้นเอง

ต้องเดี๋ยวไปฟังค่ะคุณยายอ่านให้ฟัง

นี่เรียกได้ว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกหลาน
ในการรักการอ่านหนังสือนะคะ
สำหรับเด็กที่ติดโซเชียลดูคุณยายเป็นตัวอย่างนะคะลูก
ปรบมือรัวให้กับคุณยายทุกท่านเลย
คุณยายจบแค่ปสี่เท่านั้นนะคะ
เด็กสมัยนี้นี่แหละอ่านหนังสือน้อย

เอาเป็นตัวอย่างนะคะอ่านหนังสือกันด้วยเยอะ

ท่านที่ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราในรายการ

พบกันใหม่ได้ทุกวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้

โปรดติดตามตอนต่อไป